ผมต้องเอาความแปลกเข้าสู้ครับคุณผู้ชมครับ ครับ
ไอ้ผลทุเรียนที่มันล่วงหล่นเนี่ยนะฮะ
เขาเอามาเลี้ยงด้วงสาคู
ด้วงสาคูมันใช่ไหม

อย่างนั้นพี่ขอแนะนำนะฮะ
ผัดกระเพราด้วงสาคูให้น้องปุ้ย
ไม่เคยทานเคยทานแต่แบบคั่วเกลือ

นี่ ให้ดู sample ผัดกะเพรา โอ๊ยแต่น่า ทาน
เรามาดูก่อนว่ากว่าจะเป็น
ผัดกะเพราด้วงสาคูมันเป็นยังไง

ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นชาวสวนทุเรียนอำเภอขลุง
จังหวัดจันทบุรีคิดค้นนำด้วงสาคูมาดัดแปลง
เลี้ยงด้วยการกินผลทุเรียนที่มันล่วงหล่น

เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูทุเรียนครับ
ทุเรียนที่ถูกตัดทิ้งเพื่อแต่งลูก
แล้วก็จะมีผลทุเรียนเนี่ยล่วงหล่น
พายุฤดูร้อนบ้างอะไรบ้างนะ
หรือว่าทุเรียนเนี่ยมันแตกใบอ่อน
ลูกมันก็ร่วงได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เลยทำยังไงล่ะจะเพิ่มมูลค่ามัน

ทดลองเลี้ยงด้วงสาคู
ผลปรากฏว่าได้ผลดีครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละฮะ คือด้วงสาคูมันกินเนื้อทุเรียนจนหมดนะครับ
แต่ก่อนจะจับด้วงสาคูออกมาขายเนี่ย

ก่อนที่จะมาทำอาหารเนี่ยคือต้องเอาออกมาจากเปลือกทุเรียน
แล้วให้มันกินกาบมะพร้าวก่อน
กาก มะพร้าวกากมะพร้าว นะฮะ ที่คั้นคั้นคั้นเนี่ย นะฮะนี่ไง เออ เออ เออ
เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อล้างท้องตัวด้วง

ให้มันสะอาดจากนั้นก็เอามาแช่น้ำเกลือล้างน้ำสะอาด

อะเมนูผัดกะเพราด้วงสาคูขั้นตอนแรกนะครับ
ต้องเอาด้วงมาทอดให้สุกซะก่อน

ทอดก่อนจากนั้นจังหวะทอดไปก็ โขกพริกกระเทียมไป

หลังจากนั้นนะครับนี่ครับลงน้ำมันเลยลงน้ำมันไปแล้วก็ตามด้วยด้วงสาคูที่เราทอดเอาไว้
นะฮะ ใช่ถูกต้องคราวนี้ผัดแหละครับ ทอดด้วงแล้วมันจะฟูๆหน่อยนะ
ใครอยากเติมอะไรให้ได้รสผัดกะเพราของท่านเติมไปน้ำปลาผงนัวนะฮะ
ซอสฝาเขียวและที่ขาดไม่ได้คือใบกะเพราใส่ลงไปเนี่ย ใบกะเพราเนี่ยคุณผู้ชมครับ
เวลาใส่ผัดกะเพราเนี่ยถ้าไม่อยากให้มัน ดำไม่น่ากินนะ เขาเรียกว่าให้มันพอสลดเท่านั้น
ใส่แป๊บเดียว อ่าผัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วตักขึ้นเลยเขาบอกว่าต้องถามปุ้ยก๊อฟลองถามปุ้ยดู
เขาบอกว่าด้วงสาคูเนี่ยอร่อยไม่แพ้เนื้อหรือว่าไก่หมูเวลามาผัดกะเพราแน่นอน
มันจะมันจริงอร่อยแล้วโปรตีนเยอะด้วยนะ

ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับเป็นด้วงสาคูทอดกรอบ ทำง่าย มาก อ่าอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นปุ้ยจังเลย คือ ตอนเอามาทอดนะอืม นี่ไง นี่ไง ก๊อฟเธอต้อง ลองจริงๆเหรอ
ง่ายโรยพริกไทยใส่ไปแล้วก็ใส่ผงปรุงรสไป
ใส่ซอสฝาเขียวสักหน่อยง่ายไม่ยากครับคุณผู้ชม

เขาบอกว่าหอมละมุนนุ่มมันอย่างที่ปุ้ยว่าเลยนะฮะ
รสชาติโดยรวมแล้วก็อร่อย
เพราะว่าเขาเลี้ยงแบบดั้งเดิมแบบธรรมชาติเลย ค่ะ

ริง จริงต้องลอง เหรอ

อย่างนี้ทานอร่อยจริง